ไปดูความพร้อมในศึกแดงเดือดกันหน่อยนะครับ
แดงเดือดที่เมืองไทยในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ
โดยคุณวินิตเลิศรัตนาชัยผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการนำอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ทดลองสนามที่ราชมังก็บอกว่าดีเยี่ยมมากนะครับ
แล้วก็มีการยืนยันด้วยนะครับดาวินนูนเยสนักเตะใหม่กองหน้าของลิเวอร์พูล
ค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยเดินทางมาเมืองไทยแน่นอนนะครับ
การทดสอบสนามเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่าง วี ไอ พี Classic
ก็นำโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะเทิดศักดิ์ใจมั่น
ธีรเทพวิโนไทยรวมไปถึงโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดนะครับ
พบกับ วี ไอ พี เดอะแมท ก็นำโดยคุณวินิตเลิศรัตนชัย
นรึบดินวิรวัฒโนดมนักฟุตบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
แล้วก็มีสื่อมวลชนด้วย โดยคุณวินิตนะครับ
หัวเรือใหญ่จัดการแข่งขันก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมา
มีการเปลี่ยนแปลงย่าใหม่ที่สนามราชมังครับ
ก็เป็นสังเวียนแข่งขันนะครับเปลี่ยนมาใช้พันเดียวกับสนาม
โอลด์แทรฟฟอร์ดหลังเย่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็คือพันธุ์พัสมาลัมแล้วก็มีการปรับปรุงระบบระบายน้ำยกใหญ่เลยครับ
ใช้เวลากว่าสามเดือนซึ่งบรรดานักฟุตบอลที่มาทดสอบสนามเนี่ย
ก็มีทั้งอย่างที่ได้เรียนไปอดีตทีมชาติแล้วก็มีทีมชาติด้วยนะครับ

เช่นเดียวกับทีมตรวจสนามของแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลที่บอกกับตนว่า
ดีเยี่ยมเช่นกันนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีฝนตกลงมาหนัก
ติดต่อกันสามชั่วโมงนะครับทำให้สนามเนี่ย มีน้ำขังจำนวนมาก
แต่สุดท้ายใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็ระบายออกได้หมดนะครับ
นอกจากนี้คุณวินิตเองก็ยังยืนยันว่านักเตะใหม่ครับของลิเวอร์พูลที่มี
สถิติค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์
ของสโมสร แปดสิบห้า ล้านปอนด์อย่างดาวิดนูเยส
จะมาแข่งขันรายการนี้แน่นอนนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นการประเดิมสนามเกมแรก
คนแรกกับลิเวอร์พูลด้วยครับ
ล่าฟีมิโนมาหมดเลยครับ full team จัดหนักจัดเต็มแน่ๆ แล้วก็หวังว่าเขาอยากจะได้แชมป์ถ้วย
Bangkok Century ครับไปอยู่ในตู้โชว์ของสโมสรด้วย